คุณผู้ชมครับแม้ว่าธนาคารพาณิชย์จะเริ่มให้ประชาชนนั้นไปลงทะเบียน

แต่ว่ายังมีหลายคนกังวลอยู่ว่าไปใช้งานแล้วจะมีความปลอดภัยหรือเปล่า

แต่ว่าธนาคารออกมายืนยันนะครับว่าได้มีการวางระบบเรื่องของความปลอดภัยเอาไว้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณชฎารัตน์โภคะธนวัฒน์เลยครับ พร้อมเพย์บริการโอนเงินและรับเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์รูปแบบใหม่ โดยผูกบัญชีเงินฝากธนาคารกับหมาย
ขบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์มือถือเพียงแค่ปลายนิ้วคลิกก็ทำธุรกรรมทางการเงินได้ง่ายๆเรียกว่าพร้อมเพย์สะดวกรวดเร็วไม่ต้องพกเงินสดและค่าธรรมเนียมถูกลงด้วยความง่ายในการรับเงินและโอนเงิน
แต่หลายคนมีคำถามเรื่องความปลอดภัย เพราะกังวลเรื่องการทำธุรกรรมผ่านอิเล็กทรอนิกส์
เกิดปัญหาแฮคเกอร์เข้ามาล้วงข้อมูลได้
ก็นับว่าเป็นผลดีครับเป็นบริการใหม่
แต่ในขณะเดียวกันนะครับในฐานะผู้บริโภคและเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ย
ก็ต้องมีต้องระมัดระวังหน่อยครับ
เพราะว่าการแฮ็กคอมพิวเตอร์สมัยนี้มันมีนะครับ
ที่พูดนี้ ก็ไม่ถึงพูดเชิงลบหรอกครับ
เพียงแต่ว่าเราในฐานะเจ้าของเงิน
เราก็ต้องศึกษาต้องมีความละเอียดรอบคอบในระดับหนึ่ง
หรืออะไรจากบุคคลภายนอกได้ค่อนข้างง่ายนะคะ
แต่ว่าก็ยังคงเชื่อมั่นว่าน่าจะมี การพัฒนาที่ดีค่ะ
ธนาคารกรุงเทพยืนยันว่าระบบพร้อมเพย์มีความปลอดภัย
เพราะเป็นระบบปิดแฮคเกอร์ไม่สามารถเข้ามาดูข้อมูลลูกค้าได้ง่าย
ถือว่าเป็นระบบที่เป็นมาตรฐานเดียวกันกับหลายประเทศ
ก็อยากจะเรียนให้สบายใจนะครับว่าระบบที่ธนาคาร
ภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ก็อยู่ภายใต้มาตรฐานเรื่องความปลอดภัย ซึ่งมีการกำกับดูแลชัดเจนโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
มาตรฐานต่างๆที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ช่วย ในการกำกับต่างๆ
ธนาคารพาณิชย์ก็ดำเนินการเรื่องพวกนี้อย่างรัดกุมนะครับ
ของธนาคารเนี่ยจะเปิดให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมได้ผ่าน สาม ช่องทางนะคะ
เพราะว่าการโอนเงินโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์มือถือผ่านทางพร้อมเพย์เนี่ย
ที่อยู่บนมือถือของเราได้เลยโดยตรง
ซึ่งเป็นช่องทางที่ทุกคนเข้าถึง
พบว่ามีขั้นตอนค่อนข้างรัดกลุ่ม
หลังจากลงทะเบียนผูกเลขบัญชีกับโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะ
มายังโทรศัพท์มือถือของเรา เพื่อให้เรายืนยันตัวตน
หลังจากนั้นก็จะสามารถทำธุรกรรมทางการเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ตามปกติค่ะ
ในอนาคตบริการพร้อมเพย์อาจนำมารองรับโครงการระบบรับชำระเงินแห่งชาติ
หรือเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ตามร้านค้าต่างๆ
เพื่อส่งเสริมให้ใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบพร้อมเพย์มากขึ้น
และอนาคตอาจมีโอกาสชิงโชคจากการทำธุรกรรมด้วย
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน